ได้ใกล้ชิดกับเกมการแข่งขันมากขึ้น
เห็นเกมมากขึ้นเห็นนักเตะใกล้ขึ้นด้วย
เอาละในเรื่องนี้นะครับเดี๋ยวเรามีความคืบหน้ามาให้ได้ติดตามกันว่า
สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้นเขามีการวางแผนมาอย่างไร
แต่ก่อนอื่นไปดูที่มาที่ไปของข่าวนี้กันก่อนนะครับ
เนื่องจากว่าฝนตกลงมาอย่างหนักที่สนามสุพัชลาไสยซึ่งเป็นสนามที่สมาคมกีฬาฟุตบอลไปเช่ามาเพื่อใช้ในการแข่งขัน
เนื่องจากว่าสมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะคะยังไม่มีสนามฟุตบอลไว้รองรับการแข่งขันระดับนานาชาติที่เป็นของตัวเอง
พอตกลงมาแล้ววุ่นเลยคือฝนตกแบบนี้แน่นอนล่ะแฟนบอลก็ประสบปัญหามันเปียกแบบนี้
แต่ที่เป็นปัญหาจริงคือเรื่องของสนามที่ ดูเหมือนว่าจะมีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำออก
กลายเป็นน้ำที่ท่วมขังแบบนี้เป็นน้ำรอระบาย
ถูกต้องแล้วก็เลยส่งผลต่อการเล่นของนักกีฬา
โดยเฉพาะนักกีฬาทีมชาติไทยซึ่งการเป็นเจ้าภาพเจ้าบ้านเจ้าภาพน่าจะได้เปรียบ
แต่กลับกลายเป็นว่าไม่ได้เปรียบเลยด้วยซ้ำ
คือมาเตะในช่วงหน้าฝนก็ต้องทำใจนะ
ซึ่งเบื้องต้นนะคะนายพาทิตสุภพงศ์ค่ะรองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศ
แล้วก็โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
ก็เปิดเผยถึงโปรเจกต์การสร้างสนามใหม่นะคะว่า
เบื้องต้นนี่ก็จะเสนอแผนงานกับสมาคมฟุตบอลนานาชาติ

คือจะพรีเซนต์ในปี สองพันสิบเก้า ตอนนี้กำลังทำแผนกันอยู่
แล้วก็ต้องทำแบบจำลองออกมานะคะ
เพื่อนำเสนอต่อภาคเอกชนระดมทุนที่จะก่อสร้าง
ซึ่งความจุของฟุตบอลสเตดียมที่คาดการไว้
จะอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น ที่นั่ง
ปัจจุบันก็มีสนามที่ใหญ่ที่สุดของเราก็คือ

ความจุในปัจจุบันอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง ที่นั่ง
หลังจากติดเก้าอี้ก่อนหน้านั้นก็หกหมื่นกว่าที่นั่ง

ซึ่งพื้นที่ที่จะใช้สร้างสนามแห่งใหม่นี้นะคะ
ก็จะอยู่ในแถบกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑล
บนพื้นที่กว่าห้าสิบไร่และก็ต้องสามารถเดินทางสะดวกด้วย

แล้วก็อาจจะขอทำสัญญาเช่าใช้ในระยะยาวเลย
เนื่องจากว่าเป็นการสร้างเพื่อสาธารณประโยชน์
ทีนี้เรื่องของเงินก็จะมาจากหลากหลายทางค่ะ
มีทั้งมาจากถ้าเกิดว่ามีการสร้างห้างสรรพสินค้า
ก็จะเป็นสิ่งที่สามารถดึงดูดให้ภาคเอกชนมาร่วมลงทุนในการสร้างสนาม
ส่วนอีกส่วนหนึ่งก็จะมาจากการขอสปอนเซอร์และแฟนฟุตบอล

นี่ไงเป็นเหตุผลที่ว่าได้มาจากเป็นไอเดีย
ฟุตบอลเนี่ยก็ไปได้ไอเดียมาในเรื่องของการที่จะเปิดโอกาสให้กับแฟนบอลนี่แหละ
ได้มีโอกาสในการร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสนามในครั้งนี้
ส่วน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นแฟนบอลที่ร่วมสร้างสนามด้วย
แล้วแฟนบอลที่มีการช่วยสนับสนุนการสร้างสนาม
ก็จะมีชื่ออยู่ที่สนามฟุตบอลนั้นด้วย

ทั้งนี้ทั้งนั้นความชัดเจนทุกอย่างเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคนนี้ดีกว่า
น่าจะรู้ดีที่สุดนั่นก็คือคุณพาทิศสุภพงศ์
รองเลขาธิการฝ่ายต่างประเทศและโฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ

อยากให้ช่วยพูดถึงโครงการนี้หน่อยครับ
ของสมาคมกีฬาฟุตบอลในการสร้างสนามกีฬาฟุตบอลแห่งใหม่ครับ อ่าครับ
ครับคือจริงโครงการนี้มันเป็นการวางแผนระยะสั้นสี่ปีของเราอยู่แล้ว
ว่าแต่ละปีเราจะมีการทำอะไรบ้าง
เช่นปีที่แล้วเราสร้างที่ทำการ

ปีหน้าจะลงทุนกับการพัฒนาลีกให้เป็นหับของอาเซียน
และปี สองพันสิบเก้า เนี่ยเราจะนำเสนอฟีฟ่า
ว่าเราจะมีโมเดลการสร้างสนาม

ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไหนครับ

แต่ว่าเขาแนะนำว่าควรจะเอาเนี้ยมาปรึกษากับบริษัทอสังหาริมทรัพย์นะครับ
เมื่อเราได้ที่ที่จากรัฐบาลหรือจากภาคใดก็ตามที่มีที่ตรงนี้ให้เรา
ก็จะนำไปคุยกับบริษัทอสังหาพัฒนาที่ดินนะครับ
แล้วก็พัฒนาขึ้นมาเป็นโมเดลเป็นโปรเจกต์ครับ
คร่าวหน่อยได้ไหมครับสนามฟุตบอลแห่งนี้เนี่ย
วางงบประมาณไว้ที่สักเท่าไหร่ครับ

เป็นสปอร์ตฮับเลยหรือเปล่า ครับ
จะเป็นที่ว่าเมื่อเราได้ที่นะครับ
จริงแล้วขาดอะไรแล้วถ้านำมาพัฒนาได้เนี่ย
เราไม่สามารถใช้ สร้างสนามขึ้นมาเปล่าๆได้
เราต้องทำให้มันใช้งานได้เจ็ดวันนะครับมี ครับ
เท่านั้นเองครับ ครับสำหรับสนามฟุตบอลแห่งนี้นะครับคือตามข่าวเนี่ยก็วางแผนเอาไว้ว่า
ถ้าถามล่วงหน้าไปกว่านั้นมองว่ามีโอกาสที่จะสำเร็จในปีไหน

งบประมาณก็จะเข้ามาในส่วนแรกเนี่ยคือปี
ดังนั้นมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าที่นั้นอยู่ที่ไหนที่เราจะได้
แล้วก็การศึกษาของบริษัทอสังหาหรือว่าพัฒนาที่ดินเนี่ย
ว่ามันจะเริ่มได้ขนาดไหนครับ ครับ
แต่ว่าให้การสนใจในการเป็นเจ้าภาพการแข่งขัน
เพราะอะไรถึงมาสนใจรายการนี้ล่ะคะ
ข้อแรกคือการถอนเนี่ยนะครับก็คือ
เริ่มแรกคือทำไมเราถึงสนใจที่จะ host รายการใหญ่ๆในทวีปหรือระดับโลกนะครับ
ซึ่งจะเกิดการกระตุ้นให้กับทุกภาคส่วนนะครับ
สนามต่างๆตามหัวเมืองที่ไม่ได้รับการพัฒนาหรือปรับปรุงมานานแล้วเนี่ย
ก็จะถูกใช้จะถูกพัฒนาขึ้นมา
ในขณะเดียวกันจีนนะครับ ทางรัฐบาลเนี่ยเขาก็ประกาศชัดเจนว่าเขาต้องการเป็นแชมป์โลก
เขาต้องการเป็นเจ้าภาพฟุตบอลโลกนะครับ
ดังนั้นเราคิดว่าถ้าเกิดว่าเราถอยลงมา
ดูที่รายการที่มีนัยยะในการเข้ารอบโอลิมปิก สองพันยี่สิบ ที่ญี่ปุ่นเนี่ย

พอจะ ได้ รู้ เรื่อง ราวเพิ่ม มากขึ้นแล้วนะครับ ครับก็ก็ นี่คือคอนเซ ปต์ว่าทำไมเราถึงอยากจะเป็น เจ้าภาพ
แต่ว่าเราก็มองด้วยกลยุทธ์ด้วยนะครับว่าถ้าเราถอยมาเนี่ย
สนามที่จะใช้น้อยกว่ามีโอกาสที่เป็นไปได้มากกว่า
แล้วก็เราก็จะขาดคู่แข่งตัวสำคัญไปด้วย
ก็คือมีโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าภาพมากกว่านั่นเอง
แล้วก็จะช่วยเอื้อให้กับทีมชาติไทยในการที่จะมีโอกาสไปเล่นโอลิมปิกด้วยถูกไหมฮะ

การได้เปรียบในการเป็นเจ้าภาพรอบคัดเลือกโอลิมปิกเนี่ยค่อนข้างสำคัญ

ครับ สวัสดีครับ